คือสสวุฒิพงศ์ทองเหลาเนี่ยที่ถูกมติพักเก้าไกลขับ
ออกจากพรรคเนี่ยหลังจากนะครับ มีพฤติกรรมคุกคามทางค่ะ
คุกคามทางเพศคืออันนี้ถูกร้องเรียนครับคือตัว
เขาถามกลับไปทางพัก ว่าถ้าเขาสู้คดีแล้วชนะล่ะ อืม
ถ้าเขาสู้คดีแล้วชนะล่ะเขาบริสุทธิ์ไหมอ่านายวุฒิ
พงศ์ทองเหลาครับสสปราจีนบุรีหรือว่าสสแจ้เปิดใจครั้ง
แรกหลังจากถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลตามมติที่ประชุม
คณะกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรค เขาบอกเขา
เสียใจนะแล้วยังคิดไม่ออกด้วยว่าจะไปอยู่พักไหนแต่
จะไม่ลาออกจากสอสอแน่นอนคือมติพักที่ออกมาเขาบอก
มันไม่ไม่ยุติธรรมกับเขาเลยก่อนหน้านี้กรรมการบริหาร
พักบางคนเนี่ยนะครับชิง ชิงแถลงผลสอบชี้นำเพื่อ
สมาชิกทั้งที่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนจะมาเป็นสอสอ
นะครับที่สำคัญอยากจะให้ดูด้วยว่าพฤติกรรมของผู้

นางสาวบียังเขียนจดหมายขอทำงานด้วยอยู่เลย

แล้วมีการส่งภาพเปลือยคุณผู้ชมอันนี้เขาเล่านะ
มีการส่งภาพเปลือยมาให้เขาเต็มไปหมด
จากนี้นะเขาจะฟ้องที่

เพื่อที่ยืนในสังคมของเขาครับลองฟังดูฮะ เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้เคยแถลง ไม่ได้เคยเล่า แต่ถามว่าสิ่งต่างๆมันไปเร็วมากในช่วงนั้นมันเป็นกระแสที่เราจะพูดอะไรมันก็พูดไม่ได้ ตอน
ความสำคัญ แต่ถ้าผมเปรียบเทียบผมอยากให้โฟกัสเรื่องของสัดส่วนความผิด อย่างที่ผมได้เรียนเรื่องของ sexual harassment
ว่าสัดส่วนความผิดของเรา ระหูโทษของเรามันสูงขนาดขับออก
มติขับออกไหมอันนี้ทุกคนพิจารณาได้

นางสาวบีนี่เคยเป็นอาสาสมัครช่วยงานนายวุฒิพงศ์ครับ
มีหน้าที่ถ่ายรูปการลงพื้นที่
มีหน้าที่จดบันทึกข้อมูล
และดูแลเพจก้าวไกลปลาจีบุรี

แล้วก็นะครับตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสอสอด้วยซ้ำไป
เออทำไมเนี่ยในในไลน์เนี่ยมันยังไงเนี่ย

คือมีการไปร้องเรียนกับผู้บริหารของพักว่าถูกนาย

ส่งคลิปและรูปภาพในลักษณะสองแง่สามงามนะครับ

คุณผู้ชมต้องดูแชทแล้วก็พิจารณาไปด้วยนะ
ว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันสองแง่สองงามไหม
มาให้อ่านนะครับ
ชวนคุยวนอยู่กับเรื่องเพศสัมพันธ์
นี่ครับคุณผู้ชมลองลองอ่านดูนะ
แล้วก็ตีความดูแล้วกันนางสาวบีเนี่ยนะครับแคป แคปแชทสนทนาเนี่ยกว่าสองร้อยหน้า
ส่งให้พักเก้าไกลเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม สองพัน
เรียกร้องให้ขับนายวุฒิพงศ์ออกจากพักครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากมีมติออกมาในสสแจ้เนี่ยนะครับ
ก็ในกลุ่มไลน์ของกลุ่มส้มนะ
มีข้อความของผู้ใช้ลายหนึ่งได้ส่งข้อความว่า

ผมได้รับฝากเนื้อหาจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้มาจากเพื่อนเจ้าหน้าที่พรรคนะครับ
ได้มีการลงความเห็นร่วมกันและขอส่งเนื้อหานี้มาให้สสทุกท่านครับ
จดหมายเปิดผนึกมีเนื้อหาเรียกร้องให้ที่ประชุมร่วมนะครับ
เป็นที่ประชุมร่วมระหว่างใครกรรมการบริหารพักกับสอสอของพัก
ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีมติลงโทษผู้กระทำผิดทั้งสองรายอย่างตรงไปตรงมา
โดยพิจารณาโทษที่ได้สัดส่วนความผิดและความรับผิดชอบในฐานะผู้แทนราษฎร
เพื่อความเป็นธรรมต่อผู้เสียหายและเพื่อไม่ให้เกิดวัฒนธรรมนะครับ
คือเหมือนกับให้มีการลอยนวล เรื่องนี้ประชาชนในพื้นที่เขตสองของสสแจ้
ต่างให้ความเห็นในทางเดียวกัน ว่าเป็นเรื่องทางการเมืองสสแจ้เป็นคนดี
การลงโทษของพักหนักเกินไปนี่ออกมาจากพักเก้าไกลครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหนอกจากสสแจ้แล้วเนี่ยอีกคนที่ มีมติออกมาคือสสปูอัด
สสปูอัดก็คืออีกคนหนึ่งที่เสียงของคนในพักเนี่ยแล้วก็คณะกรรมการบริหารพักเนี่ยไม่ถึงสามในสี่ไง
เขาก็เลยยังยังคงสมาชิกภาพอยู่เพียงแต่ว่าก็จะโดนตัดสิทธิต่างของสมาชิกในพรรค
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเริ่มมีความเคลื่อนไหวจากทั้งในพรรคก้าวไกลแล้วก็คณะก้าวหน้าออกมากดดัน
บอกให้สสปูอัดเนี่ยลาออกซะดีกว่า